เบรกนี้ค่ะมากันที่คุณแม่สุดสตรองอย่างคุณหนิงปานิตานะคะ
หลายคนก็รอลุ้นเรื่องทายาทคนที่สองของเธอค่ะ
ล่าสุดนั้นเธอมาอัปเดตให้เราได้ฟังกันแล้วนะคะ

สุขภาพร่างกายเนี่ยก็ไม่พร้อมนะคะ
แล้วก็ไม่แข็งแรงก็เลยไม่พร้อมที่จะตั้งคันนั่นเอง
ก่อนจะยืนยันความตั้งใจเดิมเลยค่ะ
ว่ายังไงยังไงเนี่ยก็จะพยายามเดินหน้าปั๊มทายาทต่อไปค่ะ
ซึ่งก็ต้องใช้เวลากลับมาฮึดสู้อีกครั้งนะ
ดูแลสุขภาพตัวเองแบบจริงค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ในเขาเรียกว่า
อยู่ในกระบวนการการของการพบแพทย์จริง

จากไม่สบายก็อาจจะทำให้เราคงไม่สมหวังอะไรหลายอย่างนะคะ

ใช่ร่างกายไม่แข็งแรงค่ะใช่ก็ยังก็

แต่ก็ยังจะเดินหน้าต่อไปค่ะ
อีกขอขอลุ้นอีกสักครั้งหนึ่งละกัน
หนิงก็ยังแพลนว่าก็ต่อเนื่องเลยค่ะ
อย่างช่วงนี้ก็จะอาจจะมีเวลาแบบว่า
พยายามที่จะแบบทำให้เราแข็งแรง

คุณแม่บอกเลยว่าคุณเป็นคุณแม่ที่สุดสตรองมากนะคะ

เพื่อการมีทายาทคนที่สองนั่นเองค่ะ

ยังขอชี้แจงถึงประเด็นที่ลูกสาวตัวน้อย
น้องนิรินค่ะถูกคนในโซเชียลบางกลุ่มนะ
ล่าวหาว่าเป็นเด็กแก่แดดไม่มีมารยาทค่ะ
ซึ่งยอมรับนะคะว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย

แต่ก็ไม่ขอออกมาต่อความยาวสาวความยืดนะคะ
แล้วก็อธิบายด้วยว่าให้ลูกสาวเข้าใจ

เมื่อต้องออกงานแล้วก็เข้าสังคมค่ะ

ไปหาว่าน้องแก่แดดไม่มีมารยาทอะไรอย่างนี้
เราก็แอบเสียใจแล้วก็แต่เราก็จะเล่าให้ลูกเราฟังนะ

เด็กสามขวบกว่าเอาอะไรกับเด็ก
มันจะไปคาดหวังอะไรกับเด็กมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะอารมณ์พวกนี้ร้อนบางทีเราเองเราก็ยังไม่ไหว
ยิ่งเป็นเรื่องลูกเนี่ยยิ่งเรายิ่งไม่อะไรเลยปล่อยไป
แล้วแค่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในคอมเมนต์ที่บอกว่าน้องน่ารักแค่นั้น

ถ้านิรินทำไม่ดีคนก็จะว่านิริน
ฉะนั้นถ้านิรินไม่อยากให้คนว่านี่อยากให้คนรัก
นิรินก็ต้องทำตัวดีนะ
คุณหนิงเลี้ยงลูกแบบสอนแบบความจริงเนาะ
สถานการณ์แบบอะไรเป็นจริงก็เล่ากันไป

ซึ่งเรื่องนี้มีเพื่อนมาให้กำลังใจเหมือนกัน

ฉันขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงในฐานะแฟนคลับน้องนิรินนะคะ

อีกกิจกรรมที่น้องชอบทำคือโปรโมทสินค้าแล้วก็ขายสินค้า
คือเรียนแบบคุณแม่ว่าอย่างนั้น ค่ะแล้วก็ขี้อ้อนด้วยน่ารักค่ะวันนี้
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณหนิงแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ